เพราะว่ามีผู้ต้องขังหลบหนีจากโรงพักนะ
ใช่ค่ะคือเกิดเหตุเมื่อคืนเป็นรอยต่อเข้าสู่วันนี้
กำลังนำตัวผู้ต้องขังเข้าโรงพักที่สพแกลง
ปรากฏว่าอาศัยจังหวะนั้นชิงหนี
จนถึงตอนนี้นะคุณจากเที่ยงคืนตรงนี้เที่ยงวัน

โอ้โหยังไม่ทันได้ใส่ในตารางเลยนะ

บอกว่าตอนนั้นกำลังนำตัวนายวีรวุฒิทองมีอายุสามสิบปี
เป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ในพื้นที่อำเภอแกลง

ช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาจะเอาไปไว้ในห้องขัง

จังหวะนั้นน่ะตำรวจกำลังพาตัวเข้าไปในห้องขังใช่ไหม

กำลังจะไขกุญแจประตูชั้นที่สอง

ผู้ต้องหาเนี่ยวิ่งหนีไปเลย

วิ่งออกไปทางด้านหน้าสพแกลง

หนีไปวิ่งไปซ่อนตัวอยู่ที่ป่าละเมาะ
ห่างจากสพแกลงสักประมาณร้อยเมตร
ตรงนั้นมันเป็นป่าละเมาะป่าย่าค่ะ
ทะลุออกไปถนนสุขุมวิทย์ได้ตำรวจนะ
พยายามระดมกำลังกันสิบนายตามหาตัวตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
สกัดตามเส้นทางต่างที่คิดว่าผู้ต้องขังคนนี้
คนขวามือเนี่ยหลบหนีไปหาเท่าไหร่
หาจนถึงเจ็ดโมงครึ่งเมื่อเช้าค่ะยังไม่เจอตัวเลย
ทีนี้ก็เลยต้องยกเลิกค้นหาพื้นที่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวต้องวางแผนไล่ล่า
คิดว่าน่าจะหนีไปได้ไม่ไกล
ก็เลยต้องกระจายข่าวให้ประชาชนได้รับทราบนะ
ใครพบใครเจอแจ้งเบาะแสกันมาด้วย
แต่ว่าเรื่องของถ้ามีคำถามว่าผู้ต้องหาคดีหนักคดีใหญ่หรือเปล่า
คดีฆ่าคนอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะคุณ
คือเป็นคดีรักทรัพย์นะครับเพราะตัวเขาเองไปขโมยโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็แท็บเล็ตในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง

ทำให้สามารถไปตามรวบตัวได้แต่สุดท้ายก็หนีระหว่างคุมตัวเข้าห้องคุมขังนะครับ
ใช่ค่ะนอกจากลักทรัพย์ห้าคดีแล้วนะเขายังมีประวัติเสพยาเสพติด
แล้วก็เรื่องของการเล่นการพนันด้วยค่ะ
เดี๋ยวรอความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะครับ